หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับมันก็มีควันหลงสืบเนื่องมาจากเวทีปราศัยใหญ่ที่โคราชนครราชสีมาของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ ค่ะ บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติ
นี่วันนั้นไปเปิดปราศัยใหญ่ คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีก็ขึ้นปราศัยด้วย อืมใช่ อืม
ประเด็นนี้เยอะเลยทีเดียว จังหวะเด็ดด้วยทีเดียว คือเรื่องการปราศัยแล้วก็พูดผิดพรรคอะไรพวกนี้ก็ไม่เท่าไหร่
แต่ว่าอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรจากทางพักเสรีรวมไทยเนี่ยบอก
เนื้อหาของคุณไตรรงเนี่ยมันเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่า
ขณะเดียวกันในเวทีนะฮะ รวมไทยสร้างชาติประกาศบอกเดี๋ยวจะเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ถ้าได้เป็นรัฐบาลอีกครั้งนะ ตอนนี้เป็นในนามพรรคพลังประชารัฐเขานะ
จะให้เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาท นักข่าวถามเอ้าบิ๊กป้อมพลังประชารัฐบอกจะให้เป็นเดือนละ โอ้นี่เกทับปะคะเนี่ย
ร้อยป้อมเจ็ดร้อยอยู่ใช่ไหม เอ๊ะมันยังไงกันพลเอกประยุทธ์บอกว่าอ๋อก็ไม่ใช่ว่าเกทับอะไรกันหรอก
มันก็แล้วแต่นโยบายก็ศึกษาข้อมูลไว้หมดแล้ว
สามารถทำได้แน่ในส่วนของรวมไทยสร้างชาติว่าจะเอาเงินมาจากไหนอย่างไร
เดี๋ยวฟังเสียงบิ๊กตู่หน่อยนะครับวันนี้นักข่าวถามว่า
ตกลงเห็นบอกจะยุบสภาวันที่สิบห้ามีนาคมนี้ ที่เป็นวันธงชัยอะถือว่าเลิกดีเนี่ยใช่ไม่ใช่อย่างไร
มันก็หลุดหลุดอะขึ้นไปแล้วอะคนเยอะๆมันหลุด ผมก็ผมเครียดอยู่เหมือนกันนะกลัวจะหลุดเหมือนกันผมก็ไม่ระวังที่สุดนะ แต่การที่ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของสถาบันของเราของประเทศไทยมันก็ไม่น่าจะผิดหรอก ใช่ไหมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของเราก็ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนี่วันอะไรอะ วันดี นะคะ วันที่สิบห้านี่ก็วันดีเลยนะคะ วัน ฤกษ์ดีค่ะวันที่สิบห้าวันธงชัยก็ดีทุกวันแหละ ดีทุกวันแหละ ถ้าทำอะไรทำดีๆมันดีทุกวันแหละไม่ต้องไปกลัวหรอก
ช่วงเย็นที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์นะครับ ว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะ
ในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ของพักด้วย
ไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอ ในภาคใต้และภาคกลางนี่อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะฮะสิบแปดคน
นี่นะครับรวมทั้ง คุณสุชาติชมกลิ่นนะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ย้ายมาจากพลังประชารัฐด้วยนะครับ
นี่นะครับ ทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวฟังเสียงพลเอกประยุทธ์หน่อยนะฮะ
ที่คุยกับทางบรรดาสมาชิกพักแล้วก็ผู้ที่มาสมัครลงสอสอกันนะครับ การทำงาน

นะฮะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
วันนี้มีการเผยแพร่ภาพแอคชั่นถ่ายรูปเพื่อใช้ในการโปรโมทการเลือกตั้ง
หล่อจริง อ่า มีคุณสก
ทีนี่ฮะ คุณสกลทีพัทยากุลโพสต์ติ๊กต๊อกเอาไว้

เห็นไหมบิ๊กป้อม โอเค
โอเคแล้วเปลี่ยนหลายชุดด้วยนะพี่อุ๋ย
อันนี้เบื้องหลังนี่เบื้องหลัง

ค่ะใช่ อ่า นี่นะฮะ
หลังจากนั้นก็ลงพื้นที่ไปสตูนนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปเป็นประธานประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็มีสมาชิกพักพลังประชารัฐด้วยแล้วก็นี่ฮะส่วน ราชการส่วนเอกชนต่างๆนะครับ
ที่มารับฟังนโยบายมาพูดคุยกัน
ปะถ่ายรูปเซลฟี่กันแฟนคลับก็มาเหมือนเดิม

ป้อมก็ชวนเต้น ท่าหาเสียงของพลังประชารัฐ
เห็นไหมสามสี่ห้า ค่ะ
คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยพลังประชารัฐบอกถ้าได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง
จะให้เป็นเดือนละเจ็ดร้อยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ถ้าอายุหกสิบให้เดือนละสามพันเลย
เจ็ดสิบให้เดือนละสี่พัน แปดสิบให้เดือนละห้าพัน

เจ็ดแปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลูกค้าด้วยค่ะลูกค้าด้วยค่ะ

โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
ท่านคิดเห็นอย่างไรการเมืองไทยในช่วงเวลานี้
ขอเชิญนะฮะร่วมกับทางไทยรัฐโพลนะครับ
ชวนคนไทยเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้ง
ที่จะถึงนี้ยังไงปีนี้มีแน่หกหก
ร่วมกันตอบแบบสอบถามนะครับว่าเลือกตั้งที่จะถึงนี้
คุณจะเลือกลงคะแนนเสียงให้กับพักใด
เราทำครั้งที่สองแล้วนะฮะในปัจจุบันนะครับ
ก็คือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคมนี้
เดี๋ยวผลสำรวจในครั้งนี้จะเผยแพร่วันที่เก้ามีนาคมที่จะถึงนะครับ
ก็มีหลากหลายหัวข้อที่จะสอบถามกันนะครับ
หลักก็คือคุณจะเลือกใครเป็นนายก
ครั้งที่หนึ่งถามไปแล้ว เดี๋ยวจะทำสามครั้งด้วยกัน ใช่ค่ะ อืมนะ